คุณผู้ชมอีกหนึ่งข่าวแล้วกัน

เป็นคุณแม่สามีของคุณเป้ยปานวาดคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าท่านนะคะมีอาการบาดเจ็บเส้นเอ็นแขนข้างขวาเนี่ย

จากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในห้างสรรพสินค้านะ คะ ค่ะ
ล่าสุดค่ะนักแสดงก็ควงคุณลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน้องโปรดนะคะ
ออกงานอีเวนต์ก็เลยได้อัปเดตอาการของคุณแม่สามีสักหน่อยนะคะ
ว่าตอนนี้คุณแม่อยู่ในช่วงพักฟื้นรักษาแผล

แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่สอบถามอาการกันเข้ามาค่ะ
คุณแม่ตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะ
อยู่ในขั้นตอนที่รักษาตัวน่าจะประมาณเดือนหนึ่ง
อยู่ในช่วงจังหวะที่คุณแม่กำลังจะหยิบขวดน้ำดื่ม
ก็โชคดีมากเลยเพราะว่าคุณแม่ยังบอกเลยว่า
ถ้าแม่ไม่หยิบขวดน้ำดื่มเนี่ย

คุณแม่ก็เข้าใจว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
แล้วตัวคุณแม่เองก็ไม่ได้ถือว่ามันเป็น

เออนะคะก็ยังมีแบบว่าคิดแง่บวกเนาะ

พัฒนาการนะคะของลูกสาวในคัน
ด้วยว่าตอนนี้เจ็ดเดือนแล้วค่ะ

ปกติแบบไม่ได้ขี้อ้อนอะไรมาก
ก็อยู่ไหนกลับมานะอะไรอย่างนี้

โอ้โหจะได้แบบชายคนหญิงคน ปิดเลยไหม

เพราะว่าสองคนนี้กำลังบอกว่าหอบไปเที่ยวสนุก

อยากได้ปอปาแล้วก็คิดว่าเป็นน้องปลาน
ปราณเอออะไรอย่างเงี้ยเพราะโปรดกับปราณใช่ไหมคะ
แล้วทีนี้ก็คุณปู่ก็แอบทักมานิดนึงว่าเอ๊ะ

เดี๋ยวดูกันอีกทีค่ะยังไม่แน่ยังไม่แน่นอนค่ะ
ก็เรื่องชื่อเนี่ยก็ดูกันอีกทีละกันนะคะ
แต่เล็งไว้ว่าจะเป็นน้องโปรดน้องปราณ

น้องโปรดลองชุดให้น้องอยู่

ค่อยน้องโปรดช่วยลองชุดให้น้องก่อน